กรอบรูปพระแม่เศรษฐีตกลงมา

โน่โน่โน่ไม่ขึ้นไปที่โน่นแล้วโน่โน่โน่ คุณเห็นหรือยัง
เอากรอบรูปมันล่วงก็เข้าไปเก็บสิ
เข้าไปเก็บสิคุณเข้าไปไหมล่ะ

คอมพิวตี้คอมพิวตี้ไปเก็บกรอบรูปที

เพราะว่าคุณชนะไม่เข้าไปแล้ว
ว่าเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มันโล่ง
คนไปอยู่ข้างนอกก็งูมันเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วงูตัวนี้คืองูจงอางนะคะ ตัวใหญ่ตัวยาวค่ะ ยังใหญ่

แต่ลำตัวเนี่ยมันแบบโอ้โหว่องใหญ่อะ

คนไปอยู่นอกบ้านหมดแล้ว
คุณก็ดูค่ะงูจงอางตัวนี้มันเลื้อยขึ้นไป

แล้วก็ไปชนกรอบรูปของพระแม่เศรษฐี

ชาวบ้านเลยเชื่อว่านี่เป็นงูเจ้าที่ไหม

อาจจะไปอยู่ในหิ้งอยากจะอยู่เป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า

แล้วก็ชูคอโฉบไปโฉบมาแบบนี้

แล้วก็เอาหิ้งออกไปด้วยเลยฮะ
พร้อมงู ไปพร้อมกับงู

คราวนี้ง่ายเลยสิ อ่าทีนี้ก็แพ็คส่งไปยังไป

บอกว่าตอนที่นั่งดูโทรทัศน์นั่งกันอยู่ห้าคน
แต่มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้าน
บ้านดอนสะท้อนตะบนทุ่งโพอำเภอจุลาพรจังหวัดนคร
ธรรมราช แล้วตอนสุดท้ายต้องอัญเชิญใช้คำนี้แล้วกันอัญเชิญงูที่อยู่ในกล่องกระดาษเนี่ยออกจากบ้าน ค่อยๆยก

แบบนั้นไหม เฮ้ยมันเอาจริงๆนะมันดูเชื่องไปเลยนะ พอมันเข้าไปในกล่องแล้วมันก็ขดตัวอยู่ในนั้นแบบนิ่งๆเลยนะ ใช่ นิ่งเลยค่ะ ก็ไม่รู้แหละว่าเชื่อยังไงแต่
บ้านบอกว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบแหละดู
หลังจากนี้จะนำพรามมาทำพิธีนำผ้า
พลูดอกไม้บูชาเตรียมตั้งสารเจ้าที่ให้ อะแล้วแต่ความเชื่อละกันแต่
หนึ่งที่ไม่รู้ว่าคุณชิสาได้บอกไปหรือยัง
บ้านนี้บ้านใหม่ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่าง
บ้านเลขที่อะ บอกแล้วดิฉันจำได้ number one คุณไม่ตั้งใจฟัง ก็ผมมัวแต่